คือไอ้เจตนาที่มาปาดหน้าอย่างเงี้ย
มันคือการหาเรื่องแล้วแหละ

เฮ้ยน้อง น้องขับแก๊ปรับแบบนี้เนี่ย

ล้ออะไรประมาณนี้แล้วพี่ก็บอกว่าใช่ขับแกร็บค่ะ

อากาศร้อนหลังจากร้อน มาจากการกิน
เขาก็เลยเราเรา

เหตุการณ์

เลย อ่า ใช่ ก็

ใช่ ทีนี้ก็เกิด

ประโยคที่เขาบอกว่ามึงแก๊ปหรือเปล่าแล้วเราบอกว่าใช่แล้วเขาพูดอะไรต่อ

ลง ก็มี ที่

หน้านี่ก็ใช่ใช่ไหม ครับ

น่าจะเมษา ไม่เคย เคยเจอเหตุการณ์
ไม่ไม่ไม่เคยเพราะว่าส่วนใหญ่

อืม พอเราเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วเราเรารู้สึกยังไงอะ ครับผมผมผมผมก็

คือเรามองว่ามันไม่

ผมเนี่ยไม่เห็นว่า ไม่เห็นว่า
ผมจะได้ได้อะไรจากเรื่องแบบ

จริงๆแล้ว
มัน มันเป็นเรื่องของ จริงๆวินอยู่ตรงนั้นเขาเรียก

ผมด้วยแหละ

ไม่ชอบอยู่แล้ว เขาเขา
ตอนตอนแรกที่เราบอกพี่ว่า